จังหวัดปฐุมธานีกันหน่อยนะคะมีคนใจดำใจร้ายมากเลย
เอาหมาไปยัดในกระสอบถุงปุ๋ยแล้วมัดปากค่ะ
มัดปากเสร็จปุ๊บเอากระสอบนั้นนะคะมาวางไว้ข้างถนนนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เขาไปเจอมันแล้วเขาก็เอาคัตเตอร์มากรีดปากถุง
แล้วช่วยมันได้สำเร็จแบบนี้นะคะแล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้แหละ
มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ล่าสุดเอาล่ะข่าวดีก่อน
น้องหมาได้บ้านใหม่แล้วนะคะ ใจอะ โอ้ยใจร้ายจังเลย เหมือนพันธุ์แจ็ครัสเซลผสมเลยอะ
แล้วคุณดูสิคือถ้าเกิดว่ามันนานกว่านี้มันขาดอากาศหายใจแล้วมันตาย
โอ้คุณไปทำลายหนึ่งชีวิตเพื่อนร่วมโลกเลยนะ มันร้อน มันร้อนมันหายใจไม่ออก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเรียบคลองสิบหน้าร้านพีรพัฒน์เจริญยนต์
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์แล้วนักข่าวของเราก็เห็นแล้วลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปพูดคุยกับนายภัยบูลแสงเพชรอายุห้าสิบปี
เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ช่วยชีวิตหมาไว้แล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปบอกว่า
ช่วงสายเมื่อวานนี้ขณะที่เขากำลังนั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ปรากฏว่ามีรถกระบะมาจอดที่หน้าร้านแล้วกำลังจะจับกระสอบถุงปุ๋ยที่วางขวางข้างทาง
แต่จังหวะนั้นเนี่ยหมามันดิ้นคนขับรถกระบะตกใจก็เลยรีบขับรถออกไป
ตอนแรกก็ไม่ทราบนะคะว่าด้านในมันเป็นอะไร
ตัวเขาเองนั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปสักพักเอกใจค่ะ
นึกในใจก็เลยตัดสินใจไปลากกระสอบถุงปุ๋ยมา
มาไว้ข้างทางตัดสินใจไปเอาคัตเตอร์มาตัดเชือกออก
แล้วข้างในมันออกมาแบบนี้เป็นสุนัขเพศผู้อายุสักประมาณหกเดือนค่ะ
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ
เราเองได้แต่สงสารมันนะ คะแต่มี คนใจบุญมากกว่านั้นค่ะอ๋อนี่คือ
มารับมันไปเลี้ยงแล้วนะคะไปอยู่ที่บ้านใหม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ